ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันจริงของสงกราน
แต่หลายจังหวัดเขาเริ่มเทศกาลสงครานกันแล้วนะคุณ

หลายคนก็ออกบอกว่ารักษาประเพณีไทยกันด้วยนะจ๊ะวัยรุ่นจ๋า
สาดน้ำกันก็ให้มันพอเหมาะพองามให้มันพอดีนะคะ
คุณผู้ชมไปดูที่เทศบาลนครพิศนุโลกกันก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าประชาชนตามชุมชนต่างในเขตเนี่ยนะคะ

ปีนี้มีการประกวดการก่อพระเจดีไซน์
พร้อมทั้งถวายทรายให้แก่ทางวัดราชบูรณะ
ก็ถือเป็นการเริ่มประเพณีสงกรานแบบพื้นบ้านของชาวเมืองพิศนุโลกค่ะ
ถือเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนสืบสารประเพณีท้องถิ่น

ที่ถือว่าเป็นการทำบุญกุศลที่สำคัญ
เพื่อจะให้ทางวัดได้นำไปบูรณศาสนาต่อไปนะคะ

พระครูประหลัดรังสรรค์ อัตตสามโรนะฮะ
เจ้าสำนักสงฆ์พุทธนิมิตรครับ
ซึ่งเป็นพระนักเทศชื่อดังของอำเภอศรีมราชา

ให้รักษาประเพณีไทยในช่วงสงกรานนะครับ
เล่นน้ำอยู่ในกรอบในวัฒนธรรม
อย่าเล่นกันแบบลวนลามอาณาจารย์นะฮะ
อย่าใส่เสื้อผ้าโป๊เปื่อยมากเกินไป

เป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ด้วย

ปิดท้ายกันที่จังหวัดสตูนค่ะ
ละครดังก็ยังคงจุดกระแสความเป็นไทย
ให้ประชาชนหันมาสวมใส่ชุดไทยนะคะ
โดยเฉพาะชุดไทยในสมัยอยุธยายังคงได้รับความนิยม
หนุ่มสาวก็หันมาซื้อแล้วก็เช่าชุดไทย

หรือว่าเล่นน้ำสงกรานที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ก็ทำให้ร้านจำหน่ายชุดไทยโดยเฉพาะโจงกระเบนเนี่ยขายดีมาก
ว่าสงกรานปีนี้กระแสชุดไทยมาอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่ามีการจองล่วงหน้าเป็นจำนวนมากค่ะ